กลับมาติดตามบันเทิงไทยรัฐในช่วงนี้นะคะ

ว่าอย่าอินเกินนะจ๊ะ
ดึงสติกันนิดนึงไม่ใช่ว่าดึงดาว

เกิดกระแสดราม่าคลุกลุ่นขึ้นในไอจีของสันประชากร
หลังจากที่เห็นภาพนี้เดี๋ยวไปดูค่ะ
ภาพนี้ค่ะคุณเป็นภาพที่หนุ่มสันประชากร
ถ่ายรูปคู่กับสาวดิวอริสรา
พร้อมกับโพสต์ลงในไอจีแล้วเขียนแคปชั่นว่า
รอชมผลงานเรื่องใหม่ของทั้งคู่ด้วยประมาณนี้
ทำไมต้องลงภาพคู่กันแบบนี้มันดูหวานไปป่ะ

คอมเมนต์ต่างมาพลึบพลับเลยทีเดียว
เดี๋ยวก่อนคุณค่ะบรรดาแฟนคลับบางคนอาจจะดึงสติกันไม่ทันนะคะ
อย่าอินเกินบอกแล้วเห็นว่าเป็นรูปคู่หนุ่มสันกับสาวคนอื่น
ก็เลยเข้าไปโพสต์ข้อความต่อว่าหนุ่มสันประชากร
อย่างเช่นข้อความนี้ไม่ลงรูปคู่บ้างล่ะ
รูปคนอื่นยังลงได้เลย

ต้องหมายถึงว่าทำไมซันไม่ลงรูปคู่กับต้นหอมบ้าง

หรือว่าอีกหนึ่งข้อความก็คือ
ใช่ค่ะคุณมันเป็นเรื่องงานแต่ก็ไม่น่าจะเอาลงในช่วงนี้
คุณพลาดแล้วสันประชากร
ต้องบอกว่าแฟนคลับเขาเชียร์ต้นหอมหนักมาก เขาลุ้นไง
เพราะว่าเนี่ยรูปในไอจีของซันเนี่ย
รูปคู่กับต้นหอมคือลบไปหมดเลย

รวมไปถึงอีกหนึ่งข้อความที่คอมเมนต์มา

จบปึ้งคืออะไร

คือบางคนเขาถึงขั้นตัดพอด้วยซ้ำว่า
ไหนรูปคู่ต้นหอมเนี่ยเกลี้ยงไอจี

ดราม่าย่อมก็เกิดขึ้นในไอจีของหนุ่มสันประชากร
แฟนคลับส่วนใหญ่ก็รีบเข้ามาแก้ต่าง

เรื่องนี้ให้ดาราที่ตัวเองชื่นชอบกันบ้าง

ตอบกลับคนที่เข้ามาต่อว่าเข้ามาคอมเมนต์รุนแรง
ต้องบอกเลยว่าไฟลุกกันเลยทีเดียวไอจีของซัน
ซันเองกับแฟนคลับคนรักหอมซันเนี่ย

ใช่งานนี้ก็เลยร้อนถึงหนุ่มสันประชากรเจ้าของไอจีที่ต้องออกมาพากันดึงสติ

ใจเย็นใจเย็นกันนะครับ
นี่คือรูปฟิตติ้งละครเรื่องใหม่

แค่นั้นเองอันนี้เรื่องงาน
เป็นอันว่าเรื่องนี้จอบอจบจ้ะ

มันก็ระอุไปแล้วเกือบสามร้อยข้อความค่ะคุณค่ะ
นี่แหละค่ะยาวมากดิฉันก็ไล่อ่านไม่หมดเหมือนกัน
เยอะมากจริงนะคะอย่างที่บอกค่ะแฟนคลับค่ะ

ดึงสติ ต้องบอกว่าอย่าอินเกินจริง
คือดิฉันเข้าใจนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณต้นหอมเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าตอนนี้เนี่ย
กำลังเดินหน้าพิสูจน์ตัวเอง

เขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งแรงใจแรงเชียร์ ส่งแรงใจแรงเชียร์
ให้แบบกลับมาคืนดีกันแล้วพอสันประชากรเนี่ยไปลงรูปสาวแบบนี้เนี่ย
เขาก็เลยคิดว่าเอองานนี้เนี่ยการจะกลับมาคืนดีกันมันจะยากเกินไปหรือเปล่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนให้เวลาเขาตัดสินใจกันเอาเองดีกว่าเนาะ